ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปดูเรื่องราวปฏิหารกันหน่อย
เกิดขึ้นที่เมืองคอนนครศรีธรรมราช
ภาพนั้นเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปถ่ายที่ลูกศิษย์ของ
พระครูสันติธรรมบาลหรือหลวงพ่อฉลวยอายุแปดสิบสามปี
ท่านเนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดควนสาบัวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ลูกศิษย์ลูกหาเขาถ่ายเอาไว้แล้วเห็นเปลวไฟนั่นไหม
เขาเชื่อว่าภาพนี้เนี่ยภาพเปลวไฟนี้เนี่ยมีรูปร่างคล้ายกัน
คล้ายกับใบหน้าของหลวงพ่อฉลวย

ปรากฏตรงที่ดูรูปนี้เทียบไปด้วยนะเห็นไหม ค่ะ
เออก็มีดวงตามีปากแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนหัวไหล่อะ
คือเรื่องของเรื่องภาพนี้ปรากฏขึ้นถ่ายเอาไว้เนี่ย
ลูกศิษย์เขาเชื่อว่านี่คงจะเป็นการปรากฏให้ลูกศิษย์ได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย
ในระหว่างทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เมื่อช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็มรณภาพเมื่อช่วงดึกของวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากรักษาตัวด้วยโรคทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เอาล่ะเรื่องของการสูญเสียนะก็นำมาซึ่งความเสียใจของบรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านเป็นอย่างมาก
หลังจากนั้นฮะทางคณะกรรมการวัดก็จัดงานบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสิบวัน
ก่อนที่จะทำพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่มันมีภาพนิ่งภาพหนึ่งที่เห็นเปลวไฟแล้วออกมาในลักษณะแบบนี้ทำไงอะ คนที่เขามีความเชื่อ ค่ะ
สาธุนี่ครับรออะไร เขาบอกว่านี่เป็นภาพที่คล้ายกับใบหน้าของ โอ้
หลวงพ่อฉลวยกำลังนั่งสมาธิลูกศิษย์เขาก็โอ้โหนี่คือปาฏิหาริย์กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องของเรื่องเขามีความเชื่อครับเขาบอกแบบนี้ฮะตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
หลวงพ่อฉลวยเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นพระนักปฏิบัติและอีกหนึ่งด้านที่โด่งดังมากก็คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ลูกศิษย์ลูกหาเขาเชื่อว่าท่านปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปได้แล้วอยู่กับท่านจะมีแต่สิ่งดีๆไง ค่ะ
เมื่อท่านมรณภาพลงเหล่าบรรดาลูกศิษย์เขาก็มาร่วมงานแหละด้วยจิตแห่งศรัทธานะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนภาพลักษณะแบบนี้เนี่ยเอาละหลายคนก็มีความเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของลูกศิษย์เขาก็ว่ากันไปนะ
เรื่องของความเชื่ออันนี้เราไม่ได้มาลบลงลบหลู่อะไรกัน นะแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของไอ้ภาพที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้เป็นไปได้ไหมกับเปลวไฟ ค่ะ
ถ้าหากว่าถ่ายภาพนิ่งเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเปลวไฟใครก็รู้มันก็จะแบบเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาไปตามเปลวไฟในลักษณะของมันตามกระแสลมด้วย เออ มันก็ ค่ะเออ
แล้วก็เป็นเรื่องของจังหวะในการถ่ายภาพด้วยถูกมันก็บังเอิญเกิดขึ้นได้เหมือนกันแสงและเงาแบบนั้นอืม
ธิบายกันแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะ แต่ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ ความเชื่อจ้า